ปลื้มจิตเป็นอาวุธเด็ดนะครับในเซตแรกครับทำให้ทีมชนะไปก่อน ยี่สิบห้า
สลับบอลรุกหน้าสั้นของทางปลื้มจิตคือมาครบเครื่องครับเต็มพื้นที่สามเมตรหน้าตาข่ายเลย
แล้วก็ได้เทเลอร์ซันบูทีนะครับก่อนชนะไป ยี่สิบห้า
คว้าชัยไป สาม เซตรวดผ่านเข้าไปลุ้นแชมป์สมัยที่สองครับ โดยทางโค้ชยะ นาวากาศโทณัฐพลศรีสมุทรนาคหัวหน้าผู้ฝึกสอน
ชื่นชมลูกทีมที่เล่นเกมลุกได้หลากหลายมั่นใจว่าจะป้องกันแชมป์ได้อีกสมัยครับ
ทีมจากญี่ปุ่นโอ้เรานำไปก่อนสองเซตกลับมาแพ้